คุณแต้วนัทพรแล้วก็คุณอ้ำพัชราภานั่นเองนะคะ
ถึงเขาจะยังไม่มีงานตรงงานแต่งอะไรแต่หลายคนก็ยกให้แล้วว่าเป็นสะพ้ายใหญ่และสะพ้ายรองนั่นเองค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะพี่อ้ำของเราเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของนางเอกรุ่นน้องคุณแต้วณฐพรไปเรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะแต้วเองก็ชื่นชมเหมือนกันให้สัมภาษณ์ผ่านระบบซูมค่ะ
ฝากผลงานเพลงซิงเกิลสองของตัวเองมีชื่อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เล่าโมเมนต์ด้วยว่าในวันที่เจอซุปตาสาวเจอพี่อ้ำคือดีใจมาก
บอกนะคะว่าไปทานข้าวกันฉลองวันคล้ายวันเกิดคุณแม่ของไฮโซโพก
แล้วก็ไฮโซประไนหวานใจของทั้งคู่นั่นแหละนะคะ
บอกเลยว่าดีใจมากเลยที่ได้เจอพี่อ้ำค่ะ
รับนะว่าแม้ว่าจะเคยเจอกันบ้างเจอกับพี่อ้ำก่อนหน้านี้อยู่บ้างแล้ว
แต่เวลาที่ไปทานข้าวกับครอบครัวของหวานใจเนี่ยนะคะ
ทุกครั้งที่เจอก็ยังคงเขินอยู่แล้วก็ยังตื่นเต้นด้วยความเจอซุปตา
พี่อ้ำคือซุปตาแต้วบอกว่าเจอกี่ครั้งก็ยังตื่นเต้นดีใจอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็วันนั้นนี่นะคะชอบสุดเลยดีใจสุดเพราะอะไร
ได้เลยค่ะพี่อ้ำบอกนะจะกี่เทคก็ได้นะคะหนูพร้อมและยินดี
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ก็เราก็เหมือนแฟนคลับท่านหนึ่งเราก็จะแบบ
อย่างเงี้ย แล้วก็ก็กินข้าวปกติค่ะพยายามเก็บอาการว่าไม่ตื่นเต้น เอ อ

หลายคนก็แซวว่าเป็นเหมือนแบบสะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กอะไรอย่างนี้ อืมค่ะก็

ไม่รู้อะมันก็คือก็เรื่อยๆอะแบบเหมือนเราเรา happy แค่ไหน

ผิวพันธุ์เปล่งปลั่งแล้วก็ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น

เอาเป็นว่าคู่นี้ถ้าให้มีข่าวดีจะเป็นคู่ของพี่อ้ำก่อนก็ได้

แหมเพิ่งจะครบรอบสองปีนะแต้วกับไฮโซไนนะคุณผู้ชมนะ